ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า
ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้า
อยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ เนี่ยนาทีแห่งชีวิตผ่านไปแล้วนะครับตอนขึ้นมาเนี่ยงับคือขึ้นช้าไปแต่ว่าวิ่งไล่กวดจนทัน จากการ
เคราะห์ในการร้องของตัวเองป้าคิดว่ามันออกมาเป็นยังไง

คุณเพียรร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณเพียรร้อง

ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร

เดี๋ยวเราให้ดูว่าผิดตรงไหนนะป้าเพียนนะ
คนที่เธอจ้องตาจนเกิ
ที่สายตากับในสายตานะครับคุณเพียร
ครับ ไอ้ยายทำไม่ได้

คุณเพียรยังไม่ได้หายไปทั้งหมด

เพราะว่าเคยได้ยินนะคะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้
มันมีจุดแบบนี้แหละครับที่ให้ผิดกันได้
ที่สายตาในสายตาตรงสายตาอะไรอย่างนี้
เพียรตอนนี้รู้แล้วว่าป้าเพียนเสียดาย
เสียดายมันตามเป้าแล้วแต่อย่าลืม
วันที่มาเรามีตังค์มากี่บาท
แต่ตอนนี้เรามีกี่บาทถึงมันจะเหลือครึ่งหนึ่ง
มันก็เหลือเยอะกว่าที่เราคิดไว้มาก ค่ะ นะครับ

ไม่เป็นไรครับร้องผิดในเพลงที่ห้านะครับ
ก็เงินที่มีสะสมอยู่ในเพลงที่สี่นะครับ

วันนี้คุณเพียรก็รับ ไปจากรายการของเรานะครับ

ฉันอยากได้แปดหมื่นอะ

ทำงานวันละสามร้อยกว่าจะได้สามหมื่น

วันนี้ขอบคุณป้าเพียนมากที่มาร่วมรายการกับเรา
วันนี้เราก็ได้ทราบเรื่องราวชีวิตของคุณเพียร

ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเพียรสู้ต่อไปนะคุณเพียรนะ

ก็เนี่ยค่ะไปซื้อเสาก่อนแหละอย่างอื่น ที่เหลือช่างมันค่ะ ได้เสาอยู่

เพียนคิดดูสิเก่งขนาดไหน
เนี่ยมาแค่ไม่กี่ครั้งเองได้เสาบ้านเลยนะกับ
ไม่ได้สารฝันตามที่ฝันสำเร็จเลยเอ้ย
แต่ก็ยังดีนะได้เกือบครึ่งทางนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนักสู้ชีวิตของเราวันนี้นะครับ
คุณเพียรนะครับขอบคุณมากครับคุณเพียร

เลี้ยงดีกว่าลูกคนแรกด้วยซ้ำค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ ก็เรียก

พอผมพิการก็ไม่ไปนะ
ฉันรักคุณนะคุณพามาก็ไม่ทอดทิ้งฉัน
ถึงจะอยู่แบบลำบากก็จะทนอยู่ด้วยค่ะ
เราจะไม่ทิ้งกันแล้วล่ะค่ะจนมาจนป่านนี้แล้ว
ตายไปข้างนึงอะค่ะ รักเขามาก
ไปทำงานเหนื่อยๆมาเห็นหน้าผัวเห็นหน้าหลานก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ

มีเนื้อสมองประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้านหลังค่ะ
ด้านหน้าซีกซ้ายซีกขวาด้านหน้าไม่มีค่ะ
จอประสาทตาเสื่อมตอนนี้เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขามองเห็นลางๆ
สะโพกหลุดสองข้างค่ะเนื่องจากว่า
ตอนคลอดเขาต้องการช่วยชีวิตแม่เลยต้องดึงน้องออก
เมื่อก่อนนี้ให้สารอาหารทางเส้นเลือดดำที่ต้นขากับต้นคอนี้
ก็เขาผ่าตัดมาทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้วค่ะ
ยังเหลืออีกสองครั้งที่มีคิวจะผ่าเร็วนี้ค่ะ